ฟังพูดเรื่องส้มตำแล้วแบบมันแซ่บปากซูซีขึ้นมาเลย
คุณผู้ชมค่ะแต่ที่จะพูดเรื่องนี้ไม่ได้พูดเรื่องของกิน

นี่นางเอกระดับตำนานพี่น้ำพึ่งนัทธริกา
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่น
เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแต่รุ่นพวกเราเนี่ยเกิดทันแน่นอนนะคะ
ปีนี้ค่ะพี่น้ำพึ่งนัทธริกานะคะปัจจุบันอายุสี่สิบสามปีแล้วนะคะ
เป๊ะของหุ่นความสวยอย่างกับสตาร์ฟไว้ตอนสมัยเข้าวงการใหม่ไง
ย้อนวานโชว์ความสวยแซ่บกันหน่อยดีกว่านะฮะ
กับลุคทองกวาว สองพันยี่สิบสอง จากละครมนรักลูกทุ่งผลงานดังสร้างชื่อกับพี่น้ำผึ้ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คุณผู้ชมดูภาพนี่เนี่ยสมัยก่อนและสมัยปัจจุบัน
อันนี้ภาพเก่าคือชุดแดงนะภาพปัจจุบันคือชุดเขียว
ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะต่างกันตรงไหนเขาก็ยังสวยเหมือนเดิม
สวยขึ้นด้วยด้วยซ้ำคุณผู้ชมนะซ้ายมือเนี่ยทองกวาวปีหนึ่งเก้า
ขวามือคือทองกวาว สองพันยี่สิบสอง ผ่านไปแล้วดิฉันนับนิ้วให้ ยี่สิบเจ็ด ปี
ขยี้ตาแตกเลย ฉันรู้ว่าทำไมมันเป็นรูปเก่ารูปรูปแรกนั้นน่ะ
เขาทำสไตล์วินเทจ สวยเป๊ะเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหุ่นผอมเพลียวยิ่งกว่าตอนสาวๆซะอีก
นอกจากย้อนวานโชว์เซตภาพทองกวาวแล้วพี่น้ำพึ่งเขาโชว์ลุคคุณนายที่สามด้วย
เมื่อก่อนมันจะมีคำฮิตไม่ไล่หลังใจ จากละครเรื่องมงกุฎดอกส้มใช่อย่างที่พี่แจ๊คบอกเลย
เรียกได้ว่าไม่ว่าจะย้อนไปลุคไหนผ่านมากี่สิบปี
พี่น้ำพึ่งก็ยังสวยเอาอยู่ทุกลุคอุ๊ยอันนี้เซ็กซี่จังเลยอะ
น้ำพึ่งเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าดีใจมากเลยที่ทุกคนชื่นชอบภาพเซตนี้นะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าหลังมามาดูแลสุขภาพอีกครั้ง
เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งนะถ้าใครจำได้ก็มีช่วงอวบหน่อย
น้ำพึ่งบอกว่าช่วงนั้นปล่อยให้น้ำหนักตัวเยอะ
แล้วมันมีปัญหากับข้อคงข้อเข่าปัญหาสุขภาพเยอะนะคะ
กระทบกับการดำเนินชีวิตก็เลยหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง
นอกจากจะได้รูปร่างที่ดูดีแล้วสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจดีหมด
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
คนโฟกัสที่หุ่นในการถ่ายชุดแฟชั่นในครั้งนี้
ก็ขอบคุณมากๆเลยเพราะน้ำพริกเองเนี่ยก็พยายามทำให้หุ่นเนี่ยดูดีในการถ่ายแฟชั่นนะคะ
เพื่อที่จะให้ใส่ชุดไหนก็สวยอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าไม่ใช่แค่เซตนี้นะที่สวย
ยังมีเซตอื่นอีกที่บอกไว้นะคะ
แต่ละเซตก็จะมีความแตกต่าง แล้วก็มีความเสน่ห์ของเซตเหล่านั้นนะคะ
ก็ต้องรอดูกันไม่สปอยแหละ
ยิ่งอายุเยอะขึ้นยิ่งต้องดูแลสุขภาพแล้วก็หุ่นให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แทบจะไม่อยากเชื่อสายตานี่คือผู้หญิงวัย สี่สิบสาม ปีที่สวยมาก ๆ คุณผู้ชม
คุณค่ะนอกจากภาพเซ็ตความสวยเหล่านี้ตอนนี้บอกเลยว่าทำให้พี่พึ่งเนี่ยเนื้อหอมมากนะ
เพราะว่าอะไรตอนนี้ผู้จงผู้จัดละครหลายเรื่องติดต่อมา
พี่น้ำพึ่งก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐมาว่าตอนนี้รับเล่นแน่นอนแล้วนะสามเรื่อง จจุกจุก
อยากรับทุกเรื่องแต่ด้วยความว่าถ้ารับทุกเรื่องที่ผ่านมาที่ติดต่อมาเนี่ย
กลัวจะทำออกมาได้ไม่ดีเดี๋ยวแบ่งเวลาได้ไม่ถูกนะฮะต้องซุ่มซ้อมอ่านบทอย่างเต็มที่
เรียกได้ว่าปังรับปีเสือแบบจุกเลยนะคะ

ทำท่าเหมือนเสื้อเหลืองเมื่อกี้ทำอย่างนี้

ได้อยู่ ได้ ได้ นี่ด้านเนี้ยเออ

คุณผู้ชมทางบ้านบอกว่าตอนนี้หน้าจอทีวีไลน์หมดแล้วค่ะปากกาวง

แต่เป็นแรงบันดาลใจแหละดูแลตัวเอง